ที่ลูกชายใช้มีดฟันพ่อแท้จนเสียชีวิตคาบ้านนะ
แม่กับพี่ชายพยายามไปห้ามก็ถูกฟันจนสาหัสนะ
ที่สุดแล้วชายคนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่า

ใช่แล้วก็ชอบพูดว่าเนี่ยถ้าฆ่าพ่อกับแม่แล้วจะรวย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตำบลโนนสะอาด

คืนวันที่สี่มกราคมนะครับ
ผู้ชายที่ก่อเหตุอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ

ใช้มีดทำร้ายพ่อแม่กับพี่ชายนะ
พ่อเนี่ยเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนแม่กับพี่ชายแม่อายุห้าสิบเก้านะฮะ

ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ส่วนผู้ชายคนก่อเหตุ
ตำรวจสพนเรือควบคุมตัวไว้นะครับ
พร้อมกับหลักฐานเป็นมีดยาวสองฟุตที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุ
ตอนนี้ก็ควบคุมตัวไว้ในห้องควบคุมของสพนเรือ
ก็ต้องรอจนกว่าจะชัดเจน เรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็รอสงบสติอารมณ์ด้วย
จะได้สอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็แจ้งข้อหากัน
นี่ก่อเหตุในห้องคุมขังด้วยนะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่บ้านโนนสะอาด
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านหลังเกิดเหตุ
วันนี้ญาติได้ไปรับศพนายสมยศ ที่ถูกลูกชายฟันจนเสียชีวิต
บำเพ็ญกุศลนะครับก็ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
ตามหลักศาสนาอยู่ที่บ้านบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็สะเทือนใจเพราะว่าภรรยากับลูกชายอีกคนนึงก็ยังสาหัสอยู่
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าปกติ เธอจะอาศัยอยู่ที่บ้านสามี
อยู่ห่างไปไม่ไกลจากบ้านของพ่อมากนักก็ไปมาหาสู่ตลอด
กระทั่งมาทราบข่าวจากญาติว่าน้องชายใช้มีดไล่ฟันคนในบ้านก็รู้สึกเสียใจ
คาดคิดว่าน้องจะทำแบบนี้เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ดูแลน้องอย่างดีมาตลอด
ช่วยเหลือน้องมาตลอดไม่เคยทอดทิ้งไม่เคยว่ากล่าวดูแลอย่างดี
แล้วไม่ให้ทำงานด้วยนะแม้จะอายุสามสิบเจ็ดแล้วเพราะเห็นว่ามีโรคประจำตัว
ขณะเกิดเหตุ ก็ได้คุยกับแม่เบื้องต้น บอกว่าวันนั้นเหนื่อย
แม่บอกว่าเหนื่อยเพลียจากการทำงานรีบเข้านอนกันแต่หัวค่ำ
พ่อเนี่ยนะมักจะนอนถอดเสื้อแล้วก็ไม่ทันระวังตัว
อยู่ดีน้องชายก็ถือมีดมาฟันพ่อลักษณะเหมือนสับเข้าที่ใบหน้าเลย
แล้วก็ที่หน้าอกด้วยหน้าท้องด้วยหลายแผล
ขณะที่พาทั้งหมดส่งโรงพยาบาลก็ทำใจแล้วว่า
ตอนนั้นพ่อคงไม่ไหวแน่ดูจากอาการของพ่อ
ก่อนหน้านี้น้องชายคนก่อเหตุเคยติดสารระเหยฮะดมสารระเหย
ดมมากจนประสาทหลอน หมอก็ห้ามนะเอาไปรักษาแล้วเนี่ย
หมอบอกว่าห้ามสูบบุรีห้ามดื่มเหล้า เนื่องจากมันจะไปกระตุ้นอาการ
แต่ไม่เชื่อฟังฮะ มักจะแอบเอาเหล้าเนี่ยไปดื่มเสมอ
คิดว่าคืนวันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการกำเริบขึ้นได้
เพราะปกติน้องชายเองก็ไม่เคยต่อสู้ไม่เคยทำร้ายใครขนาดนี้
จากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
เนื่องจากตอนนี้ทุกคนยังอยู่ในภาวะวิกฤตทั้งร่างกายและจิตใจ
เราก็ไม่อยาก
จะคิดว่ามันจะทำได้
มันมันเป็นไปได้ยังไง
เราไม่คิดว่าแล้วมันก็ไม่เคยไปทำร้ายใครนะ
ทำไมมันถึงทำพ่อได้พ่อทำ
ทุกอย่างเพื่อมันทุกอย่างทำไมมัน

เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
เราไม่คิด
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
จะไม่มีวันนี้ แม่ก็เคยเล่านะมันบอก
ว่า แม่มีคนมากระซิบผมนะว่าถ้าฆ่าพ่อฆ่า
แม่ผมจะรวย

มันพูดเล่นแกก็
เลยไม่ได้เอกใจ ไม่ได้ระวังตัว
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
นอนหลับ อืมแล้วข้างบ้านเขาก็เข้า
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
มีงานศพตรงนั้นใช่ไหมคนแถวนี้เขาก็ไม่ค่อย
เดินแล้ว ก็เสียใจแต่จะทำยัง
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
ถึงที่สุดแล้วเราก็ ต้องแบบว่าสู้
ต้องแบบว่าต้องมีกำลังใจเพราะ
เหลือเราคนเดียว แม่ก็อยู่โรงพยาบาลน้องก็อยู่โรงพยาบาลอีกคนก็ติด

เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
มาจัดงานศพเราต้องเข้มแข็งที่สุดเรา

ไม่อยากให้เขากลับมาหรอก
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว

เป็น ภัยต่อสังคมญาติรอบข้าง
คนรอบข้าง กลัวไหมคะ กลัว
เนื่องจากนี้ไปก็คงจะต้องเข้มแข็งเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
เพื่อนบ้านที่เป็นพยานแล้วก็เป็นคนที่เข้าไปช่วย
เนี่ยนะคะเขาเล่าว่าในคืนเกิดเหตุได้
ยินเสียงคนต่อสู้กันเอะอะโวยวายอยู่ในบ้านก็เดิน
เคาะประตูเรียกพ่อของผู้ต้องหาเปิดประตูบ้าน
สภาพคือโอ้โหเต็มไปด้วยเลือดอะค่ะ
พอมองเข้าไปข้างในในห้องโถงของบ้านนะคะ
เห็นผู้ต้องหากำลังสู้กับพี่ชายอยู่บนที่นอน
ก็ตะโกนให้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านมาช่วย ญาติก็เข้าไปแย่งมีดจากผู้ต้องหา
ช่วยพ่อของผู้ต้องหาที่ถูกฟันที่ศีรษะและที่หน้าอกหลายแผล
แม่ของผู้ต้องหาถูกฟันที่แขนสองข้าง ที่ขาสองข้างก็ถูกฟันด้วยค่ะ
ส่วนพี่ชายของผู้ต้องหาถูกฟันตามร่างกายเป็นแผลชะกันหลายแผล
พยานคนนี้นะคะเขาก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
แต่พ่อทนไม่ไหวเสียชีวิตระหว่างทางพยานคนนี้ยังบอกอีกว่า
ตัวผู้ต้องหามีศักดิ์เป็นหลานชายค่ะตกใจมากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ปกติแล้วผู้ต้องหามีอาการทางจิตทางประสาทอยู่แล้ว
เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช
แต่ก็คิดว่าเหมือนกับตัวเองไม่เป็นอะไรอะอืม
ก็ไม่ยอมกินยา แต่ว่าจะพูดบ่อย ครับ
ว่ามีคนสั่งให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่
ฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วจะรวยพูดแบบนี้บ่อยมาก

แต่ไม่มีใครว่าไอ้ที่พูดจะทำจริงนึกออกไหมคะ บอกว่าใครใครสั่งไหม
มีคนสั่งให้ฆ่าพ่อแม่แล้วเขาก็จะรวยเขาว่าอย่างนี้
แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นไงเขาพูดออกมาไง
ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่น่าจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเคยไปหาหมอที่กิติเวศเขาก็เป็นโรคจิตนะ

ไม่ก็ฟังพ่อแม่แต่พักหลังเขาไม่ฟัง
ใช่อาการมันเยอะขึ้นแล้วมันก็ไม่ฟัง
เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นปีศาจแล้วไม่รับแบบว่าไงอย่างนั้นแหละ
ความรู้สึกของเราตอนแรกที่เห็นหลานทำ
ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ามันตกใจใช่ไหม
นั่นแหละเราก็เอารถลูกลูกชายก็เอารถมา
ไปรับไปส่งไปที่โรงพยาบาล
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนะคะก็เล่าว่าถูกตะโกนเรียกให้เข้าไปช่วย

ยื้อแย่งมีดกับพี่ชายอยู่
พี่ชายนี่ถูกฟันเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็เขาได้ไปแย่งมีดออกมา

แล้วก็เอารถพาทุกคนไปส่งโรงพยาบาล
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าตอนนั้นก็กลัวนะกลัวว่าจะถูกผู้ต้องหาคนนี้ทำร้ายเหมือนกัน
แต่เขาก็ตัดสินใจว่าถ้าไม่เข้าไปแย่งมีดอาจจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ก็ได้
พอเรื่องราวสงบลงผู้ต้องหาก็นั่งเงียบ
แล้วก็ยอมให้ตำรวจเกลี้ยกล่อมพาไปสถานีตำรวจค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่แยกออกมาแล้วก็
แยกออกมาแล้วใช่ป่ะแล้วผมก็มีดมาไว้ข้างนอกแล้ว
แล้วก็ ไอ้คนที่โดนฟันกับกับพี่ชายเขาอะ ก็ เลิกออกจากกันเฉยเนี่ย
แต่ว่าก็นั่งอยู่บนที่นอนตรงกองเลือดก็นั่งอยู่เฉยๆพวกพวกป้าไปเอายายออกมาก็
ก็นั่งอยู่อย่างนั้นนั่งเดินไปอย่างนั้นแหละ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาแบบอ่อนลงแล้วอย่างนี้
นาทีนั้นมันก็ไม่ได้คิดหรอกเพราะว่ามันก็ต้องแบบเอาออกมาก่อนอย่างนี้ครับ
คิดแค่ว่าถ้าไม่มีอาวุธมันก็จะไม่เละ ใช่

ใช่ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
แล้วผมก็รีบไปเอามีดมามาเก็บไว้ก่อนเพราะว่ากลัวมันจะอะไร ไปก่อนนั้นนะครับ
ส่วนทางตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกนพดลดีโนนโพรองสารวัตรสอบสวนสพนเรือ
บอกว่าหลังเกิดเหตุพยานและญาติยืนยันว่าผู้ต้องหามีอาการจิตหลอน
เคยถามเรื่องฆ่ากับพ่อแม่ฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเอง
แล้วก็เคยเป็นผู้ป่วยจิตเวทรักษาตัวและทานยาทางจิตเวทมาหลายปี
แต่อยู่ดีได้หยุดยาเองแล้วก็บอกทุกคนว่าหายป่วยแล้ว
ปรากฏว่าช่วงก่อนปีใหม่มีอาการผิดปกติ
คือถามเรื่องฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองอีกว่าฆ่าแล้วจะรวย
กระทั่งก่อเหตุร้ายขึ้นจริงตำรวจตอนนี้ได้ควบคุมตัวไว้
เพื่อรอการสอบสวนนะฮะยังต้องรอให้สติอารมณ์เนี่ยสงบซะก่อน
สำหรับการสอบสวนนั้นต้องทำการสอบสวนต่อหน้าญาติและทนายความ
ซึ่งกรณีนี้ทางญาติได้ร้องขอเจ้าหน้าที่ว่า
ไม่ต้องนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอาการคลุมคลั่ง
เพราะผู้ต้องหายังไม่รู้ว่าพ่อตาย
เพียงแต่ว่าทุกคนถูกทำร้ายและบาดเจ็บเท่านั้น
หากนำตัวผู้ต้องหามาทำแผนที่บ้านอาจจะเกิดเหตุการณ์คลุมคลั่งขึ้นอีกได้
ทางญาติก็กลัวกันด้วยนะครับหลังจากนั้นตำรวจก็ได้คุมตัวผู้ต้องหา
ตำรวจบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหานะ
มักจะวิ่งชนผนังห้องควบคุม แล้วก็ร้องไห้ถามหาพ่อหาแม่หาพี่ชายว่าเป็นยังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่ก็บอกแค่ว่าทุกคนบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พอได้ฟังคำตอบแบบนี้ก็จะนั่งนิ่งน้ำตาไหลแล้วก็เงียบ
แต่ก็ยังพูดคุยเรื่องอื่นได้บ้างนะตามปกติ แต่แล้วเดี๋ยวก็จะวิ่งชนผนังอีก
แล้วก็ถามหาพ่อหาแม่อะไรอย่างนี้อีกนะครับแล้วก็ตำรวจบอกว่ากำลังประสานกับทนายความและญาติ
ว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนในรายละเอียดที่เกิดขึ้น
พอสอบสวนเสร็จจะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บ
ถึงจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพรนะฮะคาดว่าพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังได้
แล้วก็จะสอบปากคำแม่ของผู้ต้องหาเป็นคนแรกด้วยถ้าสามารถพูดคุยได้
เพราะว่าตอนนี้ก็พอจะพูดคุยได้บ้างแล้วแต่ว่าพี่ชายยังอาการสาหัส
ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ตำรวจบอกด้วยนะว่า เมื่อวานนี้นะ
ชุดสืบสวนเนี่ยเขาไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาคนหนึ่ง
แล้วก็เอาไปขังไว้ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของสพรวมกับ คนที่ก่อเหตุ
ฟันพ่อตายเนี่ย อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะทีนี้เมื่อคืน ผู้ต้องหาที่ถูกจับคดียาเสพติดอะ
นอนกรนเสียงดัง พอนอนกรนเสียงดังผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อตัวเองตายเนี่ย
ก็ไม่พอใจนะ ก็เลยไปทำร้ายเขา คือทำร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติด ค่ะ
จนสาหัสปางตายอะ คือพนักงานสอบสวนที่เข้าเวรยามเนี่ย โอ้โห
ต้องรีบเข้าไปห้ามจากการสอบถามผู้ต้องหาบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าได้ยินคำสั่งจากฟ้า ว่าผู้ชายคนนี้ทำให้เกิดเสียงดังรบกวนประชาชน
และสังคมเป็นคนไม่ดีให้ฆ่าเสียไอ้ที่เขานอนกรนอะ
คือได้ยินคำสั่งจากฟ้าว่าเนี่ยคนนี้ทำให้เสียงดังรบกวนประชาชนฆ่าซะ
ก็เอาเขาซะแบบตอนนี้สาหัสอะดีว่าสิบเวรเขาเห็นแล้วเข้าไปช่วย